เชื่อว่าเรื่องที่อาจารย์สุภาพหยิบมาวันนี้
โดนใจพ่อแม่ผู้ปกครองหลายต่อหลายคนเหลือเกิน
เรื่องเงินเยียวยา สองพัน บาทที่จะให้กับเด็กเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เสียงสะท้อนของพ่อแม่ผู้ปกครองมาหนาหูมาก
โรงเรียนไม่ให้เต็มโรงเรียนหักเอาไว้
บอกว่าเป็นค่าเทอมค้างจ่ายบ้างแหละ
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเป็นของค่าเทอมเทอมหน้าบ้างแหละ

ใครมีเสียงสะท้อนอะไรส่งข้อความมาบอกได้

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ปรากฏการณ์ของน้องจีน่านี่เป็นการพิสูจน์อีกทีหนึ่งว่า
เรื่องอะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นข่าวใหญ่

แล้วถ้าตำรวจให้ความสำคัญ
ตำรวจไทยทำงานเต็มที่เก่งครับ
ค่ะ มีประเด็นเกี่ยวกับวงการศึกษาที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊กเกริ่นไว้
เรื่องเงินเยียวยาผู้ปกครองนักเรียนเนี่ย เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ได้สั่งการให้ที่ประชุมคอรมอ.
ให้กระทรวงศึกษาธิการ สั่งให้เร่งจ่ายเงินเยียวยาผู้ปกครอง
ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด รายละ สองพัน บาทให้เร็วที่สุด
คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าขณะนี้ได้โอนเงินไปแล้วกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วกำลังเร่งโอนให้ครบอยู่ตอนนี้ แต่ผมมีเรื่องจะบอกกับรัฐบาล
บอกกับนายก บอกกับรัฐมนตรีศึกษาบอกกับคนที่เกี่ยวข้อง
ว่าที่พ่อแม่ผู้ปกครองเขาร้องเรียน แล้วที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่
คือบางโรงเรียนเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองเขาบอกเงินสองพันบาทที่จะมอบให้นั้นเนี่ย
ทางโรงเรียนบอกว่าเขาขอหักเป็นเงินค่าเทอมที่นักเรียนคนนั้นค้างอยู่
คือใครยังค้างค่าเทอมอยู่ ก็จะไม่ได้เงินเยียวยาสองพันนี้
เพราะต้องเอาไปหักกับค่าเทอมที่ค้าง พ่อแม่ผู้ปกครองก็บอกอ้าว
ไอ้เงินสองพันเนี่ยมันเป็นเงินที่รัฐบาลช่วยมานะ มันเป็นเงินเยียวยา
มันไม่ควรจะเอาไปหักกับค่าเทอมก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าหักไม่ได้
ก่อนหน้านี้ก็เห็นผู้บริหารกระทรวงศึกษาที่บอกการบอกว่าไม่เกี่ยวกัน
อ้าว แล้วทำไมโรงเรียนเขาไม่ฟังล่ะครับ

ฝากรัฐมนตรีศึกษาคุณตรีนุษย์
ฝากคุณธนกรวังบุญคงชนะ
ช่วยไปตามเรื่องนี้ให้หน่อย
นายกต้องลงมาสั่งการเองแล้วล่ะครับ มัน

แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งเราต้องดูเหรียญสองด้าน
คือช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าของสถานศึกษาโรงเรียนเอกชน
เขาก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด
เขาอยู่ในภาวะที่น่าเห็นใจอยู่มากเหมือนกัน
เพราะว่าผลกระทบที่อยู่ในภาวะวิกฤตคือ
ท่านดูหัวข่าวนี่อวมผู้ปกครองค้างค่าเทอมรวมรวมกันแล้วเป็นพันล้าน
โรงเรียนอาชีวะ โรงเรียนเอกชน วอนรัฐบาลเยียวยา
เขากลัวว่าจะรับสภาพไม่ไหว แล้วเขากลัวว่าโรงเรียนเหล่านี้จะเลิกกิจการ
ฉะนั้นพอได้รับเงินเยียวยามาจากรัฐบาลเขาก็ได้โอกาสว่า
เอ้าถ้าอย่างนั้น ขอหักไอ้เงินสองพันเนี่ย มาเป็นค่าเทอม ที่ค้างอยู่
จนกว่าจะได้มีเงินเยียวยามาเป็นรายเดือนเพื่อจะเอาไปจ่ายเงินเดือนครู
ถ้าพอเกิดสภาพแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องของกระทรวงแล้วล่ะครับ

ตกลงยอมให้โรงเรียนหักได้หรือหักไม่ได้
กระทรวงอยู่ตรงกลางระหว่างพ่อแม่ผู้ปกครอง
กับเจ้าของโรงเรียนเอกชน
ฉะนั้นกระทรวงผู้บริหารกระทรวงต้องคิดกัน

ถ้าบอกว่าหักไม่ได้

โรงเรียนไหนหากมีความผิด
แต่ถ้าบอกว่าเอาละอาจจะหักได้
หักสักครึ่งหนึ่ง เพราะว่า เขาจะได้ ไปบรรเทา
จ่ายไปพันหนึ่งอีกพันหนึ่งหักไว้ให้โรงเรียนที่ที่ค้างค่าเทอมอยู่
ก็แล้วแต่ไปคิดกันแต่เรื่องนี้ปล่อยให้สเปะสปะอย่างนี้ไม่ได้
ประการที่สองเรื่องการสอนการเรียนออนไลน์
มันเป็นประเด็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดขึ้นในครอบครัว
เมื่อวานผมก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้ไปแล้ว
พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นด้วยเยอะเลยครับ
ถึงขนาดตอนนี้ติดแฮสแท็กกันว่า
เรียนออนไลน์คือนรกของพ่อแม่ลูกโอ้โห

ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเด็กก็เครียด
ถึงขั้นมีภาพโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์
คือนั่งร้องไห้อยู่หน้าจอหน้าไอแพทหน้ามือถือ เพราะว่าไม่ไหว
พ่อแม่พอลูกไม่เรียนลูกดื้อพ่อแม่ก็เครียด
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลูกไม่เรียนตามที่ครูสั่งไม่ยอมทำการบ้านตามที่ครูสอน
อีกหน่อยลูกจะตามเพื่อนไม่ทัน พอเครียดมากๆเข้าก็มีอารมณ์กับลูก
พ่อกับแม่ก็ทะเลาะกัน นั่นเรื่องของเด็กเล็ก
แต่นี่เด็กที่โตหน่อยก็เจอปัญหาอีกรอบหนึ่งเจอปัญหาอีกแบบหนึ่งจากการเรียนออนไลน์
แม่เขาโพสต์เพจนี้กัน ท่านลองดูสิครับ
ขอกราบเรียนคุณครูทุกท่าน เนื่องด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด
จึงต้องทำให้เรียนออนไลน์ งานที่ท่านสั่งอาจจะไม่เสร็จตามที่ท่านกำหนดเวลา
ขอความกรุณาสั่งงานให้น้อยลงแล้วขอเวลานักเรียนสักนิด
จะตามงานให้ครบงานทุกวิชา นี่ตัวแทนนักเรียนชื่อวรวงช่างเขียน
เป็นคนโพสต์ แล้วก็ยังมีอารมณ์ขัน
บอกเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วเกรดสี่ที่งดงามจะคืนกลับมานี่
สรุปคือ วิงวอนว่าอย่าสั่งงานแบบยัดเยียดให้มากเกินไป
แล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่ ชวนให้เกิดอารมณ์ขัน
เขาโพสต์กันในโลกออนไลน์ มีภาพนักเรียนกำลังเรียนว่ายน้ำทางออนไลน์ครับ
เด็กกำลังนอนคว่ำอยู่บนพื้นห้องนั่นแหละแล้วก็ยกมือทำท่าว่ายน้ำ
ตามที่วีดีโอสอน มันมีบางคลิป
ภาพเด็กนักเรียนดำน้ำเรียนดำน้ำครับ
เอากระมังใส่น้ำมาวางไว้ข้างหน้า
แล้วก็เอาหัวจุ่มลงไปในกระมัง
เพื่อฝึกหายใจในการดำน้ำ
เด็กบางรายมันหากระมังไม่ได้ก็เอาขันมาใส่น้ำวางไว้ข้างหน้า
ประกอบวิชาเรียนดำน้ำทางออนไลน์
เนี่ยครับคำถามก็คือมันมันจะได้ผลเหรอครับเนี่ย
เด็กจะว่ายน้ำเป็นจากการเรียนว่ายน้ำทางออนไลน์เหรอครับ
แต่ว่าส่วนที่เรียนลำทงลำไทยอะไรพวกนี้พอกล้อมแกล้มกันได้ตามครูสอน
ผมขีดเส้นใต้เรื่องนี้เพื่อจะบอกว่า
มาถึงวันนี้เราไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดมันจะคลี่คลาย
โรงเรียนเปิดเรียนได้เมื่อไหร่เดือนไหน
แต่ถ้ายังไม่เห็นอนาคตแล้วยังกำหนดไม่ได้
แล้วปล่อยให้การเรียนออนไลน์ดำเนินไปแบบนี้

การศึกษาของไทยน่าห่วง
มันเป็นเรื่องที่ รัฐบาลผู้บริหารกระทรวงศึกษา
ต้องหยิบเอาเรื่องนี้ มาเป็นการเรียนการสอนออนไลน์มาเป็นประเด็นสำคัญ
แล้วระดมความคิดความเห็นกันในระดับหมู่ผู้บริหารว่า
จากนี้ไป จะกำหนดรูปแบบวิธีการกันยังไง
ที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ที่จะเกิดกับนักเรียน
เพราะว่านี่เป็นเรื่องใหม่จริงครับ
มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดใหม่
เราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
เราไม่เคยมีรูปแบบการเรียนการสอนทางออนไลน์มาก่อน
ที่ทำทำกันอยู่เนี่ยคิดขึ้นมาใหม่ทั้งนั้น

ทั้งคนสอนทั้งคนเรียน
ก็ไม่ใช่ง่ายที่จะปรับตัว

คือคุณภาพการศึกษาในช่วงโควิด
มันจะต้องไม่หยุดชะงัก มันจะต้องไม่ตกต่ำด้อยมาตรฐานเกินไปนัก
แล้วสามารถเชื่อมต่อกันได้เมื่อโรงเรียนเปิดเทอมสอนกันตามปกติ
อันนี้แหละคือต้นเหตุของความเครียดมันอยู่ตรงนี้
แล้วก่อนหน้านี้เราต้องไม่ลืมนะครับว่าการวัดผลคุณภาพการศึกษา
ที่เวลาเขาเอาไปเปรียบเทียบกันในชาติอาเซียนสิบประเทศ
เราเนี่ยถูกจัดว่าไปอยู่อันดับเจ็ดของสิบประเทศ
ก็แปลว่าใกล้ที่โหลแล้ว
อาจารย์วิทย์บางคนอาจารย์สมพงศ์จิตระดับเคยบอกผมว่า
ถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ย เราจองที่โหลไม่ได้เลยครับ
นั่นคือการเรียนการสอนในภาวะปกติก่อนจะเกิดวิดนะ ก่อนจะเกิดโควิดนะ
แล้วนี่ต้องมาเจอปัญหาจากภาวะโควิดระบาด
เปิดโรงเรียนไม่ได้แล้วสอนการออนไลน์กันมันก็มีปัญหาหนักเข้าไปอีก
อันนี้น่าห่วงผมจึงบอกว่า
เอาล่ะ เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องแค่ ระหว่างโรงเรียน กับนักเรียนแล้ว
มันเป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษา มันเป็นเรื่องที่รัฐบาล จะต้องลงมารับผิดชอบ
ดูสิครับว่าแนวทางการเรียนออนไลน์เนี่ยมันแค่ไหนยังไง
มันถึงจะเกิดความสมดุล
ไปดูประเทศเพื่อนบ้านเขาสิว่าเขาจัดเรียนออนไลน์ยังไง
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่จะนำมาขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ